กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องไนท์นะฮะ
จากจังหวัดกาญจนบุรีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ตอบโจทย์ให้ได้สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทจะ
ขึ้นอยู่กับครอบครัวด้วยนะครับในวันนี้ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถามหน่อยครับว่าเตรียมตัวกันมาดีแค่ไหนครับ

วันนี้ต้องทำให้เต็มที่นะครับ
มีโอกาสแล้วใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าของเราทำมันให้เต็มที่นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องไนท์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงลูกที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งระแวกบ้าน
เรื่องที่สองก๋วยเตี๋ยว
เรื่องที่สามวงมาลีหัวหน้า
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาลสาม

เพราะว่าเวลาตอนที่แม่ขายก๋วยเตี๋ยวหนูก็จะไปช่วยเขาตลอดค่ะ

มีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มจืดต้มยำมีหมดเลยเหรอลูก

ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขายแบบนี้ไหมลูกที่ร้านที่เคยขาย

ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนอะค่ะโถ

ลุงขอโทษนะลุงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มจืด

กลัวว่าจะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะสิลูก

นั่นก็พี่สังเกตนะพอเราเห็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวตาวาวเลยนะ

นี่ถ้าอยู่บ้านแล้วก็เนี่ยขายอย่างนี้เนี่ยพอได้ไหมวันหนึ่ง

พอได้เนอะก็ยังมีเลี้ยงกรุบกริบกันไป
มาสองคนแม่ลูกใครจะแบ่งหน้าที่กันยังไงทำไงกันดีบี
เดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้แล้วให้น้องไนท์ใส่อันนี้กับตะเกียบ

ภารกิจสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือ
ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสให้ได้จำนวนสิบชาม
ภายในเวลาสามนาทีครับ

ใช่ลูกเออ
ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ใส่หอมไปเลย

หกชามแล้ว
เร็ว
อ่าชามที่เจ็ดครับ อีกสามชามเท่านั้น
ครับ

เออ มา

เร็วเร็วเร็ว
ลูกตีละครั้ง

โถแม่กับลูกช่วยกันเนอะ
นี่คือเราเห็นความรักและความสามัคคีของคนในครอบครัวนะครับ

เพราะว่าจริงต้องรอให้แม่ใส่ก่อน
นี่ไม่รอแล้วใส่กระเทียมเจียวได้เลย
และจริงเนี่ยไม่ผิดเลยนะลูกสำหรับการปรุง
เทียมเจียวก็ต้องใส่ใส่ไปก่อนเลยยิ่งดี

ฉลาดด้วยแม่เขาช่วยแม่สุดตัวเลย
เห็นแม่กำลังตักอยู่เห็นสองลูกสุดท้ายลูกชิ้นหยิบเลยค่ะ

หนูถนัดเรื่องก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านหนูก็จะช่วยแม่
หนูวางแผนว่าหนูต้องทำให้เร็วแล้วก็ต้องมีสติในการทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ

ก็ขอให้ทำสำเร็จนะครับน้องไนท์

ภาวนาว่าอย่าผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่บีขึ้นมาตอบครับ
เหลือเรื่องระแวกบ้านเรื่องวงมาลีหัวหน้าเรื่องบ้านของเราเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลสาม

เพราะฉะนั้นขอเชิญแม่บีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นบอกว่าที่บ้านหลังนี้มีประกาศนียบัตรรางวัลชนะเลิศของเด็กหญิงชนะการหลายใบมากเลยเหรอแม่

กี่ใบแม่พอจะนับได้ไหม

นอกจากความประพฤติจะดีเรียบร้อยแล้วเป็นเด็กที่กระตันอยู่แล้ว

ประกาศนียบัตรถึงได้บอกว่าเกือบเต็มฝาบ้านแล้วตอนนี้
มีอยู่หนึ่งฉบับ ที่เชื่อว่าน่าจะได้เห็นแทบทุกวันนั่นก็คือ
ประกาศนียบัตรคัดลายมือสื่อภาษา
น้องได้มาเนี่ยน้องอยู่ปอะไร?

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เด็กหญิงชนะการได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาในวันที่เท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบแปดกันยายนตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสี่กรกฎาคมตัวเลือกที่สาม สิบสี่พฤศจิกายนตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบหกมิถุนายน
ทุกวันแม่ก็จะปัดหน้าต่างเช็ดฟาดทู่
เลยเห็นใบประกาศน้องไนท์ติดอยู่จ้ะแม่คิดว่าทุกซอกทุกมุมของบ้านแม่น่าจะรู้ดีจ้ะ ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสองยี่สิบสี่กรกฎาคมจ้ะ ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคุณแม่นะแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะถูกหมดทุกข้อไหม แม่ยังไม่หมดหน้าที่ครับแม่บีจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเนินมาตอบครับ จ้ะ พ่อเนินจ้ะ
ชั้นอนุบาลสาม วงมันน่าจะ เชิญพ่อเนินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเป็นแฟนเพลงของวงมาริโฮน่าเหรอครับ

ชอบฟังมานานหรือยังครับพ่อ

ชอบเพลงอะไรมากที่สุดของวง

ความหมายมันเพราะดีครับ นะฮะ

เคยไปดูวงมาริวาน่าเนี่ยเล่นสดบ้างไหม

ต้องไปนะเพราะอาจารย์ไข่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ พี่ไข่ นะ
แต่จริงนะตอนนี้นะถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่แบบขึ้นเวทีแล้วนะ
เขายังทรงพลังมากผู้ชายคนนี้มหัศจรรย์จริง
เรื่องวงมารีหัวหน้านะครับ
เนินสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในตัวเลือกต่อไปนี้
เพลงใดเผยแพร่หลังสุด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ลานนมลมเน
ตัวเลือกที่สองร้องไห้กับเดือน
ตัวเลือกที่สามโมรา
ตัวเลือกที่สี่หมาล่าเนื้อ
ชอบวงมาริโฮน่าตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆครับ
ชอบทุกเพลงผมเลยมั่นใจว่าเรื่องมะ
วงมาเรียวหน้าผมต้องทำได้

ตัวเลือกที่สองร้องไห้กับเดือนครับ
ยังเหลือสมาชิกในบ้าน

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่างน้องเบสและน้องน้อยหนา

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องเบสขึ้นมาตอบครับพ่อ

กับเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลสาม

ระดับชั้นอนุบาลสามครับ
ทำไมไม่เลือกระแวกบ้านให้เขาเขาอาจจะวิ่งทั่ว
เอาละขอให้โชคดีนะครับ
เชิญน้องเบสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยเห็นลุงไหมเห็นลุงไหมรู้จักลุงป่ะ

เวลาฝนมันตกแล้วมันก็จะขึ้นใช่ไหมลูก

สีม่วงแล้วก็สีแดงแล้วก็สีฟ้าครับ

มันค่อยขึ้นเห็นทีละทีละสามสีก่อน
ลุงมีทีละสามสี่ข้อนะลูกนะ
ถ้าลุงจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องของสีของลุงจะได้ไหมครับ

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีใดต่อไปนี้คือ หนึ่งในสีของสายลุ้ง
สายลุ้งมีทั้งหมดเจ็ดสีนะลูก

นะมีอยู่เจ็ดสีนะลูก
เพราะฉะนั้นสีใดต่อไปนี้นะ
ที่อยู่บนลุ้งเนี่ยที่หนูเห็นเนี่ยลูก

ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำตาล
ตัวเลือกที่สองสีชมพู
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สี่สีเทา

ผมคิดว่าจะตอบได้ครับ
พร้อมแล้วน้องเบสเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
สีชมพูข้อที่สองครับ
ตัวเลือกที่สองสีชมพูครับ
คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยกันนะฮะว่า

จะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
สารฝันตัวเองได้สำเร็จหรือไม่ในวันนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ผมเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เด็กหญิงชนะการได้รับรางวัลชนะเลิศ
กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาในวันที่เท่าไหร่ ข้อสองยี่สิบ

แม่บีเลือกตอบตัวเลือกที่สองยี่สิบสี่กรกฎาคม

ถ้าถูกข้อแรกนะครับรับห้าพันบาทนะฮะ
เราต้องภาวนาว่าให้ถูกทุกข้อนะจะได้ลุ้นเงินล้านนะครับ
ถูก

วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมใช่ไหม

ของน้องมีหลายใบมากเลยนะแล้วก็หลายวันที่เพราะฉะนั้น
ครอบครัวของน้องไนท์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งข้อห้าพันบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องก๋วยเตี๋ยวครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสให้ได้จำนวนสิบชาม
ภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
ไปทั้งหมดสองนาทีสิบห้าวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นสองข้อผ่านไปแล้ว

มาเป็นกำลังใจและลุ้นให้ครอบครัวน้องไนท์กันว่าจะได้เงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลสามครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ สีใดต่อไปนี้คือหนึ่งในสีของสายลุ้ง
สีชมพูข้อที่สองครับ
น้องเบสเลือกตอบตัวเลือกที่สองสีชมพูซึ่งเป็นคำตอบที่

เชิญครับ ไม่เป็นไร
สายลุ้งมีเจ็ดสีนะครับสีของสายลุ้งประกอบไปด้วย
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ในตัวเลือกต่อไปนี้เพลงใดเผยแพร่หลังสุด
ข้อสองร้องไห้กับเดือนครับ คุณพ่อนะครับ เลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ร้องไห้กับเดือนซึ่งเป็นคำตอบที่

ล่าสุดที่ถูกต้องเลยนะฮะของวงมาลีฮวนน่านั่นก็คือเพลง
หมาล่าเนื้อเผยแพร่หลังสุดนะฮะอยู่ในอัลบั้มกลับกลาย
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ ไม่เป็นไรเนาะ ครับครับ
เราใช้โอกาสเต็มที่แล้วนะครับถือว่าเรามาเปิดโลกในวันนี้นะครับ
แล้วก็มาเปิดดวงในวันนี้ในเกมต่อชีวิตคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของน้องไนท์นะครับวันนี้รับไปได้ครึ่งทางครับ
หมื่นบาทนี้คุณพ่อคุณแม่จะนำเงินตรงนี้ไปทำอะไรก่อนได้

ไนท์นี่คือต้นแบบของพี่นะครับที่จะคอยสอนน้องแล้วเขาก็ทำอยู่
อยากจะให้กำลังใจกับอีกหลายครอบครัวที่เขายังต้องดิ้นลนและต้องสู้ชีวิตไหมลูก
มีอะไรอยากจะพูดอยากจะฝากบอกเลยลูก
ฝากน้องไนท์ไว้อีกหนึ่งครอบครัวฝากเด็กที่กระตันยูไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่
และคุณผู้ชมแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ

คุณงามความดีผมเชื่อนะครับว่าทำไปเถอะครับ
สักวันหนึ่งความดีจะต้องตอบสนองเราเหมือนอย่างเช่นวันนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูอยากได้มันก็ต้องได้ครับ
ไหนกุ้งที่น้องไนท์อยากจะกินแล้วก็อยากจะให้คุณ
พ่อคุณแม่ได้ริมลองด้วยมีไหมล่ะ
นี่ไงที่หนูบอกว่าไม่เคยได้ลิ้มลองเลย

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจ
ให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่หนูได้กินกุ้งค่ะ
รสชาติมันก็
หวานๆนุ่มๆค่ะ